เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมอุกอาจจริง
มันมีกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนึงเขาจับภาพไว้ได้
บ้านหลังนี้อยู่ยังไง
มีคนร้ายสองคนมาที่หน้าบ้าน
กระหน่ำยิงไปสิบหกนัด
คุณผู้ชมดูก่อนแล้วเดี๋ยวบอกเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้โหเอาจริงเนี่ยเสียงปืนอะนับนับได้อะสิบกว่านัดสิบหกนัด
แล้วคือแทบจะยิงหมดแม็กซ์ด้วยซ้ำ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาคงจะงงว่าเอ๊ะมีการจุดประทัดหรือเปล่าหรืออะไร

คลิปของกล้องที่อยู่ที่บ้านหลังนี้จับภาพไว้ได้
และจริงมากันสองคนคนหนึ่งยิงใช่ไหมอีกคนน่ะ
เหมือนจะมีอาวุธเพราะว่าไปทำลายประตูบ้านเขาด้วย
พอหนำใจแล้วทำยังไงก็ไปสิคะหนีไปเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
อยู่ที่เขตน้องแขมนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจของสนหนองค้างพลูเขาไปตรวจสอบ
ก็แน่นอนว่ายิงซะเยอะขนาดนั้นก็ไปเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามม.
กระจายเกลื่อนสิบหกปลอกนั่นแหละ
แล้วบริเวณตัวบ้านยังมีหัวกระสุนปืน
มีชิ้นส่วนหัวกระสุนปืนขนาดเดียวกันฝังอยู่ด้วยในหลายที่นะคะ
ทีนี้ทางด้านของคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้คุณผู้ชม

คือบ้านนี้ตอนแรกเนี่ยคือเหมือนกับเขามีกันอยู่สามคน
และจริงในบ้านหลังนี้เนี่ยมีเด็กด้วยนะคะเพราะว่าเป็นลูกของบ้านนี้
แต่ผู้ชายคนที่นอนเจ็บอยู่ตรงนี้เหมือนเป็นเพื่อนของเจ้าของบ้าน
ชื่อว่านายธนพลค่ะหรือในบุ๊กอายุยี่สิบแปดปีเป็นเพื่อนสนิทของบ้านนี้นี่แหละ
เจ้าตัวถูกกระสุนนะคะฝังเข้าที่ศีรษะด้านหลังหนึ่งนัด

แล้วก็มีการนำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลวิชัยเวชไปก่อนหน้า
นี่ดูสิเลือดสาดแบบนี้เลย
ทีมข่าวของเราค่ะไปลงพื้นที่
ยังไปเห็นร่องรอยของความเสียหายจากกระสุนปืนทั่วบ้านเลย
นี่นี่ทีมข่าวเราไปดูแล้วก็ไปเจอเจ้าของบ้าน
ชื่อว่านางสาววันวิสากลิ่นจำปาหรือว่าคุณกัสนะคะ

รู้นะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
เธอบอกว่าชื่อว่านายมีนพานะสิงห์หรือว่าฉายามอสคลองขวาง
บอกว่าเนี่ยคนก่อ เหตุอะ เคย เป็น เพื่อนกันมาก่อนด้วยเราก็รู้อยู่ว่าปากเรา แต่ละคน

มีปัญหาก่อนหน้านี้เรื่องของหมากัดแล้วไม่ยอมจ่ายค่ารักษา
บอกมันมีชนวนเหตุอื่นอีก
แต่เธอมีการเอาเรื่องราวเนี่ยไปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
เพราะจะตามหาตัวให้เจอเพราะตำรวจยังจับตัวไม่ได้
ทีนี้มีการนัดท้าทายอะไรมาเคลียร์กันที่บ้าน

คำว่าเคลียร์มันไม่เคยจบด้วยดีนะ
สุดท้ายเนี่ยไม่รู้เคลียร์ยังไง
ผู้ก่อเหตุนะคะในมอสคลองขวางยิงมาเลยสิบหกนัด
สุดท้ายไปเจอโดนเข้ากับคุณบุ๊กนั่นแหละ
ถามว่าแล้วเขามีปัญหาอะไรกับคนชื่อบุ๊กไหม
มันมีปัญหาเรื่องของแฟนเก่ากันมาก่อน

แฟนเก่าของบุ๊กที่เจ็บสาหัสตอนนี้
กลายไปเป็นแฟนใหม่ของผู้ก่อเหตุ
ก็คือไปเป็นแฟนใหม่ของตัวในมอสถูกไหมคะอ่า

ตอนนั้นเธอบอกนะว่าเธอตกใจมาก
รีบไปดูเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยสาหัสแล้ว
ที่ผ่านมาในมอสไม่เคยมีนิสัยแบบนี้นะ
เธอก็เลยถึงได้เรียกมาเคลียร์
แต่ไม่รู้ว่าจะมาเกิดเหตุแบบนี้อยากให้จับ
กลุ่มตัวในมอสมาให้ได้เร็ว
ลองฟังเสียงเธอค่ะ เขาเขาเห็นหนูหนูก็เห็นเขา
จังหวะที่มันยิงอะหนูยืนอยู่ตรงนี้ตรงเนี้ยแล้วเขาก็แบบว่าสาดเข้ามาเลยหนูเห็นมันชักปุ๊บแล้วมันยิงไปประมาณสองทีมั้งพี่หนูก็เลยหลบอยู่ตรงนี้ข้างเสา
ไม่ยั้งเลยตอนที่ยิงน่ะหนูอะลงไปนั่งแล้วแต่ว่าหนูคิดว่านั่งอะมันไม่พ้นแน่เพราะว่าลูกกระสุนมันแบบเต็มหัวเต็มอะไร

หนูอยากให้จับจับได้ไวอะค่ะ
คือหนูอยู่บ้านแล้วหนูหวาดระแวง

แล้วเขาออกมาเขาจะมาทำอะไรหนูอยู่หรือเปล่า

ครั้งนี้หนูรอดมาได้ครั้งต่อไปหนูอาจไม่รอดก็ได้ค่ะ

แล้วคุณกัสก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วตัวเองนี่แหละก็รอดมาจากดงกระสุน

แต่กลายเป็นไปโดนบุ๊กเพื่อนของเธอเอง
ทีนี้ทางด้านของแม่ของผู้บาดเจ็บ

นางสาวทิติรัฐอนุสรชัยเจริญ

มันโหดร้ายเกินไปแม่มีลูกคนเดียว
แม่ไม่รู้หรอกที่ผ่านมามีปัญหาอะไรกัน

แต่ตอนที่เพื่อนลูกโทรมาบอกว่า

แม่ไปเจอกับหมอแม่บอกเลย
ตอนที่แม่คุยกับหมอเนี่ยเข่าแม่ซุด

ผ่าตัดแล้วนะแม่เอากระสุนออก

ให้แม่ทำใจเพราะอะไร

บุ๊กกระโหลกแตกเศษกระสุน
ฝังกระจายอยู่ในแกนสมอง
ถ้ารอดมาได้ก็อาจไม่เหมือนเดิม

จับตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ลูกจะไปอย่างนี้ไงหมอบอกอย่างเดียวว่าให้แม่ทำใจก็คือยังไงก็ คือเปอร์เซ็นต์มันน้อย แต่โอเคหลังผ่าตัดก็ให้ดูอาการห้าวันถ้าหลังจากห้าวันนี้เขารอดก็คือ

แต่คือสองวันนี้หมอจะโทรหาแม่ตลอดว่า

เตรียมเสื้อผ้าที่น้องชอบ

โอ้โหฟังเสียงแม่แล้วเห็นใจจริงนะคะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ล่าสุดเลยความคืบหน้าคือ
บอกว่ามีการให้ศาลเนี่ยศาลอาญาตลิ่งชันเนี่ย

แต่คุณผู้ชมอย่าสับสนนะเขาคือคนก่อเหตุเนี่ย
ชื่อว่าในมีนพานะสิงห์แต่เขามีฉายา
ก็ออกหมายจับในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และยังมีข้อหาเรื่องของการพกพาอาวุธปืนด้วยนะคะ
ส่วนเพื่อนที่ร่วมกันก่อเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างยืนยันตัวว่าเป็นใคร
เดี๋ยวจะติดตามตัวมาดำเนินคดีเหมือนกัน
ตัวในมีนหรือในมอสคลองขวางนอกจากมีพฤติกรรมพกพาอาวุธปืนติดตัวตลอดแล้ว
ตำรวจบอกว่ายังเป็นคนที่มีพักพวกเยอะด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่เชื่อแบบนี้นะคะว่าตอนนี้น่าจะหลบหนีออกนอกพื้นที่
ไปอยู่กับเพื่อนคนอื่นแล้ว
เพราะมีเบาะแสว่าหลังก่อเหตุเจ้าตัวยังท้าทายคู่กรณี
ด้วยการโทรศัพท์ติดต่อกลับมาเพื่อติดตามผลระหว่างที่คนในบ้านให้ปากคำกับตำรวจ
แบบไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ ค่ะ
โอ้โห ตำรวจต้อง รีบตามตัวมาดำเนินคดีเลยนะคะ